นั่น

แหลม เฮ็ดอิหยัง
ไปแล้วเอาเอายานมือเอาไถลงไปเอา

ไปก่อน นั่นละไปเรื่อยๆ

ไปก่อนสละไปเรื่อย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

นะครับ ถึงยืนขึ้นไม่รู้อยู่

หมอบเหนื่อยอยู่ สักพักก็มือหน้าเอาเท้าข้างหน้าคานลงมันชันอยู่แล้ว
ก็คลานลงง่าย ก็ไหลไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆพักครับหมา เพศเมียครับ
มันตัวเมีย ก็เลี้ยงมาน่าจะสองปี สองปีนิดๆนะครับ
สองปีเดือนสองเดือนนี่แหละครับ เลี้ยงมาที่บ้านนี่แหละ อืม
ปกตินิสัยมันเป็นยังไงอะคะคุณลุง นิสัยมันที่บ้านปกติมันก็
ใครกินอะไรมันจะอ้อน ที่บ้านนะใครมานั่งกินอะไรกินลูกชิ้นอย่างเงี้ย
มันจะเอาขามาเกยที่ ที่เอาหน้ามาเกยที่ขาเราอะ
ถ้าเรากำลังกินลูกชิ้นอยู่ไม่รู้ใครมานั่งกินแถวนี้มันจะเอา
มาขอกินอะเอาเอาคางไปเกยขาเขาอะแล้วก็มองเงี้ย
ปกติจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อยู่บ้านก็นอนไม่ได้ไปไหนครับ
หมาตัวเมียครับทั้ง สองตัวที่ไปด้วยกันอืม
ก็ตกใจโอ้ยตื่นเช้ามาทำไมคลิปอยู่มีคนมาคอมเมนต์
กับดูยอดวิวเขาเขาบอกน้องหมาบางคนก็คอมเมนต์นะฮะ
ไอ้ไข่มันไม่ถลอกหมดแล้วเหรอน้องไม่ลายหมดแล้วหมาหมอบต่ำอะไรใส่เกียร์ต่ำก็อ่านคอมเมนต์ก็ออกมาเยอะคอมเมนต์ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ